ช่วงสงกรานที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ

แล้วก็พี่สาวไปด้วยนะจ๊ะเนี่ยไปพักผ่อนวันหยุดสงกรานนะคะ

เขาบอกว่ามีมาให้ร่วมสนุกลุ้นทองนะมีแจกกันทุกวันเลยนะจ๊ะ

ซึ่งทริปนี้เนี่ยไอซ์บอกเลยว่าเป็นทริปที่มีความสุขมากค่ะ
พาคุณแม่แล้วก็พี่สาวไปพักผ่อนกันทั้งครอบครัว
รวมไปถึงภาพที่หลายคนแอบกรี๊ดตามกันนะครับ

คอมเมนต์ที่สาวหลายคนบอกว่าเทใจให้หมดเลย
ใช่ครับผมไปไปเพิ่งกลับมาเลยเมื่อสองวันที่แล้ว
ก็ไปเที่ยวบาหลีมาถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆผมก็ ดำขึ้นครับ
แทน
เรียกว่าแทนก็ได้ครับแต่สำหรับผมคือดำขึ้นครับ

ครอบครัวผมก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวกันแค่สามคนเลย
มีพี่สาวมีแม่ผมแล้วก็ผมอะไรอย่างนี้
ก็ยังไม่ได้มีโอกาสนั้นแล้วก็เนี่ยเราสงการที่ผ่านมาเราเราก็ได้โอกาส
เราก็เลยเหมือนได้ใช้ใช้เวลานั้นเป็นแบบโอกาสสำคัญน้อยที่เรามีอะไรอย่างนี้

ไปทะเลแล้วเราก็ต้องลงน้ำเนาะเราเราจะแบบใส่เสื้อลงน้ำก็ไม่ได้

เพราะจริงผมก็ไม่ได้มีหุ่นอะไรที่เอาไว้โชว์อะไรขนาดนั้น
ฟิตหุ่นอะไรแบบให้มันแบบได้โชว์ในครั้งต่อไป ครับ ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจคือก็ก็จะมีอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ผมใกล้กำลังจะเปิดกล้องละครกับช่องวันอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีแบบการแบบกลับมาเทรนกันอะไรกันบ้างครับ
สีผิวแทนขึ้นก็ดูดีขึ้นไปอีกแบบเหมือนกันนะคะ
คือหล่อหมดเลยไม่ว่าจะสีผิวสีอะไร

หลายคนก็น่าจะเห็นด้วยกับดิฉันอย่างแน่นอนนะคะ